ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง
หลังจากที่มีความหวังอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะหวังจากแม่ที่กำลังรอคอยจะเจอลูกชาย
ด้านหลังของผมและด้านหลังคุณขวัญนี่คือน้องมาวินอายุ สิบแปด ปี
น้องเนี่ยนั่งท้ายเจสกีของรุ่นพี่แล้วปรากฏตกลงไป
ในน้ำที่เขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรีครับ ยี่สิบห้า วัน

เกือบเดือนครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์บ่ายสามโมงเศษยี่สิบสี่ตุลา
วันนี้จริงแล้วเป็นการค้นหา สี่สิบแปด ชั่วโมงแห่งความหวังครั้งสุดท้าย
ภารกิจค้นหาครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายนะครับ
เจอคือเจอถ้าไม่เจอก็ต้องจบเพียงเท่านี้

ครับนี่ผมขนลุกนะ คุณผู้ชมครับนี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่ ขนลุกเลยค่ะ
เขามีการส่งเครื่องไม้เครื่องมือลงไปใต้น้ำ

แล้วไปเจอวัตถุบางอย่างต้องสงสัยคล้ายร่างคนยาวเมตรกว่า
ลอยอยู่เหนือผิวน้ำประมาณสักเมตรถึงสองเมตร

ตอนแรกเขาบอกว่าเจอที่ประมาณสักห้าสิบกว่าเมตร
แล้วไปเจออีกครั้งประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตร
คืออาจจะด้วยความแรงของคลื่นน้ำใต้น้ำด้วยเนี่ยนะฮะ

ภารกิจ สี่สิบแปด ชั่วโมงแห่งความหวังครั้งสุดท้าย

เริ่มต้นเมื่อตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่ สิบแปด องค์กรจากทั่วประเทศนะฮะ
เพราะการค้นหาก่อนหน้านี้มีการใช้เครื่องมือ
สแกนเสียงอุปกรณ์โดรนอะไรต่าง ค่ะ
คือหากันทุกทางค้นหาน้องมาวิน
ร่างที่น้องจมดิ่งลงไปในเขื่อนศรีนคริน
ที่กาญจนบุรีตั้งแต่บ่ายสามโมงเศษ
สี่ ตุลาคม น้องมาวินอายุ สิบแปด ปีครับ

การค้นหาดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง
โมงสตาร์ทใช่ไหมครับสิบโมงฮะ

โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าตอนนี้ทีมเรือสแกนทั้งหมด เจ็ด ลำวางแผน
เริ่มค้นหาตามลายเส้นที่กำหนดขอให้มีข่าวดี
ตอน สิบ โมงเช้าคือโพสต์นี้แล้วมีรูปหัวใจเอาไว้
ใจที่หวังว่าปฏิหารจะมีจริง
เวลาผ่านไป สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาทีครับ
บ่ายโมงสี่สิบนาทีปรากฏว่าเรือไปสแกนเจอวัตถุต้องสงสัย
คล้ายกับร่างของคนอยู่ในระดับใต้น้ำที่มีความลึก
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยโอ้โหเจ็ดสิบเมตรนะ นี่นะฮะสวมกางเกงขาสั้นด้วย
บ่ายโมงสี่สิบคือเจอวัตถุต้องสงสัยนะฮะ
หลังจากนั้น บ่ายโมงห้าสิบแปดนาที
บอกว่าอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
น้องนอนหงายสภาพยังไม่เน่าเปื่อยครับ
แต่ไม่สามารถลงรูปได้ความลึกเจ็ดสิบเมตร

ผมยืนยันดูจอด้วยตัวเองแล้วเห็นเลยกับตาของเขา
นี่นะฮะ มาวินกลับไปหาแม่นะไอ้น้อง

คนที่ลุ้นกับภารกิจนี้มาโดยตลอด
นั่นคือคุณแม่ของน้องมาวิน ที่โพสต์ ค่ะ
และทำพิธีทำทุกขั้นตอนเพื่อจะให้เจอร่างของลูก

แล้วเห็นไหมฮะไม่ได้ราบเรียบติดพื้นน้ำนะ
จะพ้นน้ำขึ้นมาสูงประมาณเมตรถึงสองเมตร

ด้วยความที่สภาพร่างไม่ได้เน่าเปื่อย
ยืนยันนั่นคือร่างของน้องมาวิน

น้องเนี่ยหล่นร่วงลงไปจากเจสกี
บ่ายสามโมงครึ่ง ยี่สิบสี่ ตุลาคม

ทุกคนรีบแจ้งเหตุทันทีครับ
ตุลาเริ่มค้นหาน้องนะครับ
ห่วงเวลาหกวันนี้ค้นหาอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่าโดรนส่องลงไปเจอวัตถุบางอย่าง

ก็ต้องยุติภารกิจ ความยากของเหตุการณ์นี้และภารกิจนี้คือด้วยความที่ข้างล่างบางทีแล้วมันเป็นแบบปลายเขาที่มันมาชน
มันมีความลึกมันมีร่องน้ำมันมีความแรงและเป็นเขื่อนด้วยครับดังนั้นกระแสน้ำจะเปลี่ยนทิศทางอยู่เรื่อยๆ
บางคนจมหายไปเป็นสิบยี่สิบปี
ไม่เจอก็มีนะที่ชาวบ้านเขาเล่ากันเนี่ยนะฮะ

เอาวะภารกิจ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ความหวังครั้งใหญ่สุดครั้งสุดท้าย
มาวินถ้าเจอคือขอให้เจอนะ
แต่ถ้าไม่เจอพวกพี่ต้องหยุดแล้วนะน้องนะ
เชื่อไหมครับ สิบเก้า พฤศจิกายนคือวันนี้
ปรากฏว่าเจอร่างของน้องฮะ
ยืนยันนะครับพบร่างน้องมาวิน

ความลึกก็จาก เจ็ดสิบ เมตร แต่ว่าสุดท้ายตัวเลขก็มี

คุณผู้ชมครับตอนนี้หลังจากที่ยืนยันว่า
เป็นร่างของน้องแล้วเนี่ยเอายังไงต่อ
ภารกิจการนำร่างของน้องขึ้นมา
ยังต้องรอวันพรุ่งนี้นะฮะ

ร่างของคนที่จมอยู่ในน้ำจะร่วมเดือนทำไมถึงไม่เน่าไม่เปื่อย
นี่เป็นเรื่องของปฏิหารเหลือเชื่อหรือใดเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า
อันนั้นแล้วแต่มุมมองคุณผู้ชมครับด้วยความเคารพ
แต่อีกด้านหนึ่งถ้าในมุมวิทยาศาสตร์อธิบายได้แบบนี้
โดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
คุณหญิงหมออธิบายเอาไว้ว่าศพน้องมาวินอยู่ใต้น้ำที่ลึกออกซิเจนน้อย
ยิ่งน้ำมีอุณหภูมิที่เย็นยิ่งชะลอการเน่าเปื่อย
ก็เหมือนแช่โรงเย็นไว้ครับพูดง่ายนะ
น้ำอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบกว่าองศาครับ
อธิบายง่ายๆถ้าออกซิเจนมากศพเน่าเร็วเปื่อยเร็ว
ถ้าออกซิเจนน้อยศพจะเน่าช้า
อันนี้เป็นคำอธิบายจากคุณหญิงหมอแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับ
คุณหญิงหมอยกตัวอย่างเทียบคดีของคุณเจนจิรา
คดีเจนจิราเมื่อปี สามหก ถูกฆ่าหันศพแล้วทิ้งชิ้นส่วนในบ่อเกลอะ
ผ่านไปหนึ่งเดือนศพยังสดยังไม่ค่อยเน่า
อันนั้นคือข้อมูลที่คุณหมออธิบาย
ปฏิบัติการกู้ร่างอย่างที่บอกนะครับวันนี้ยังไม่นำร่างขึ้นมา
ทางด้านของคุณปัญญาพลพงชัยสิริกุลอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
ทีมโดรน Official Store ครับบอกว่าร่างของน้องเนี่ยนะฮะ
คืออยู่ในอุณหภูมิน้ำ ยี่สิบห้าจุดห้า องศา ลึก เจ็ดสิบ เมตร ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลพิกัดที่เขายืนยันด้วยเจ้าตัวแล้วล่ะ
น่าจะพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวหาวิธีนำร่างขึ้นมาให้ได้ลองฟังครับ
เดี๋ยววันนี้จะมีออกไปยืนยันจุดให้ให้ทางนักประดาน้ำพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ก็วันนี้จะไปเอาโดรนไปยืนยันเสร็จพรุ่งนี้ก็จะเป็นการที่ว่า
จะมีแผนอยู่ว่าจะเอานำศพน้องขึ้นมายังไงนะครับ
นำร่างน้องขึ้นมายังไงก็ยังอยู่ในแผนอยู่ว่าจะเอาเกี่ยวขึ้นมาไหม
หรือว่าจะให้นักประดาน้ำลงไปครับ
ดังนั้นนะครับภารกิจการนำร่างของน้องมาวินที่จะขึ้นจากใต้ผิวน้ำ
น่าจะเริ่มต้น แปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้อ้าวระดมกันทุกทีมทุกวิธีครับ
ปฏิหารมีจริงความหวังของคุณแม่เจอร่างของลูกชายแล้ว
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ